เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมสยองขวัญ พบศพถูกฆ่าหันยัดกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่ ที่หน้าลิฟต์ชั้นสองอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งย่านบางกอกน้อย
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบข้อมือสองข้างข้อเท้าขวาถูกหั่นออกและข้อเท้าซ้ายถูกเฉือนเกือบขาดไม่มีศีรษะ
มีบาดแผลถูกฟันด้วยของมีคมหลายแผลตามร่างกาย
ต่อมาทราบว่าเจ้าของร่างคือประสิทธิ์ศรีสมบุญญานนท์ซึ่งพักอยู่ที่ชั้นเจ็ดของ
อยู่ในอาการช็อกให้การว่า
พบพรสุรีดีแผ่วภรรยาของผู้ตายนั่งพนมมืออยู่ในห้อง
มีคราบเลือดติดอยู่ที่ผนังหัวเตียงประตูหน้าต่างทุกบานเขียนยันอัคระ
มีเทียนไขขนาดใหญ่ไว้บูชาเทพเจ้า
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังพบอุปกรณ์การเสพยาเสพติดหนึ่งชุด
พรสุรีให้การวกวนจับใจความไม่ได้
เจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวไปตรวจปัสสาวะพบเป็นสีม่วง
ขณะที่พยานเห็นว่าเช้าวันเกิดเหตุ
เห็นพรสุรีนำถุงพลาสติกขนาดใหญ่ไปโยนทิ้งครองบางกอกน้อย
คาดเป็นอวัยวะส่วนที่หายไป
เมื่อชุดนักประดาน้ำงมค้นหาไปพบศีรษะของประสิทธิ์บรรจุในถุงพลาสติก
สภาพใบหน้าถูกฟันจนเละ
ตำรวจพยายามสอบปากคำพรสุรีอีกรอบ
อ้างว่าเธอเป็นร่างทรงของพระพุทธเจ้า
ลงมาปราบมารและรู้ตัวว่าฆ่าสามีของตัวเอง
โดยเธอนั้นได้ฆ่ามารเท่าโลหิตจะจับตัวเธอได้อย่างไร

แต่จากนั้นเธอก็สารภาพว่าได้เสพยาบ้าอย่างหนักวันละไม่ต่ำกว่าสิบเมตร
จากพยานหลักฐานและคำให้การเชื่อว่า

ลงมือฆ่าประสิทธิ์ซึ่งเป็นอมภาษณ์ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
เธอถูกแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาและปิดบังซ่อนเร้นทำลายศพ
มาหกปีผู้ต้องหาถูกดำเนินคดีแล้ว
แต่กระเป๋าเดินทางของกลางยังถูกเก็บไว้ที่สอนอบางขุนนล
กลับทำให้ตำรวจหลายนายต้องสัมผัสถึงประสบการณ์หลอน
จนเป็นที่กล่าวขานถึงความเฮียนทั้งเงาปริศนาเสียงปริศนา
จนพันธุ์ตำรวจเอกสำเริงอำพันธองผู้กำกับการสอนอบางขุนนลในขณะนั้น
สั่งให้นำกระเป๋าไปเผาทำลายที่วัดเจ้าอามปิดตำนานกระเป๋าหลอนซ่อนวิญญาณ